เมื่อวานช่วงเย็นที่จังหวัดอุดรธานีมีคุณป้าวัยหกสิบสองปีนะฮะ
เธอออกไปยกยอจับปลาที่สระน้ำหลังบ้านแต่ทีนี้ไม่กลับมาเลยนะฮะ
จนกระทั่งทางญาติเอกใจออกไปตามหาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตามหา
ปรากฏว่าคุณป้าคนนี้จมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เมื่อช่วงตีสองครึ่งที่ผ่านมานะฮะตำรวจสภเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิต
บริเวณสระน้ำหลังบ้านในพื้นที่บ้านโนนกอกที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ก็ประสานแพทย์เวรชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางไปตรวจสอบทันที
พบศพของนางสาวกลิ่นพกางันปัญญายุหกสิบสองปีตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
สาเหตุเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการขาดอากาศหายใจแล้วก็จมน้ำจมท่าแหละครับ
เสียชีวิตมากว่าสี่ชั่วโมงแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบศพนะครับ
บริเวณขอบสระน้ำครับพบรองเท้าแตะสีส้มของผู้ตายหนึ่งคู่
ถังใส่ปลาตะแกรงพลาสติกสีเขียวสำหรับตักปลาหนึ่งอัน
แล้วก็ยอหรือว่าชาวอีสานเรียกว่าสะดุ้งจับปลาอีกหนึ่งอันนะครับ
นายทองแดงรินเพ็งอายุหกสิบห้าปีสามีของคุณป้าที่เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ตัวเขาเองและภรรยายังนั่งกินข้าวด้วยกันปกติ
ซึ่งถือว่าเป็นการกินข้าวด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะฮะ
ก่อนที่ตัวสามีจะเข้านอน
ส่วนภรรยาขอออกไปยกยอจับปลาที่สระน้ำหลังบ้าน
ตัวสามีสะดุ้งตื่นมากลางดึกไม่พบภรรยาครับ
ก็เลยออกตามหาแล้วก็มาพบอุปกรณ์จับปลา

ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาค้นหาร่างภรรยา
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็มาพร้อมชุดประดาน้ำเลยฮะ
พบว่าตัวของผู้เสียชีวิตจมอยู่ในสระน้ำนะครับ
สามีผู้เสียชีวิตบอกว่าภรรยาบ่นว่าวิงเวียนศีรษะ

ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว
ขณะภรรยาทำกำลังนึ่งข้าวเหนียวเกิดมีอาการวูบหมดสติ
ตัวสามีแล้วก็ญาติช่วยกันประถมพยาบาล
ด้วยการบีบนวดจนฟื้นกลับมา
แล้วก็ประกอบกับภรรยาป่วยกล้ามเนื้อขาทั้งสองข้างอ่อนแรง
ทีนี้ครับสามีก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุ
ทำให้ภรรยาตกน้ำจนจมน้ำจมท่าเสียชีวิต
ทั้งเรื่องของอาการวูบหมดสตินะฮะ
ดมชูพรมวงอายุเจ็ดสิบสองปีซึ่งเป็นพี่สาวของสามีผู้ตาย

หลังจากทราบข่าวว่าน้องสะพ้ายจมน้ำจมท่าเสียชีวิต
เนื่องจากเมื่อคืนก่อนนะครับขณะที่เธอหลับ
ฝันเห็นน้องสะพ้ายนั่งอยู่บนบ้านหลังเก่า
แต่ในฝันไม่ได้เดินไปหาเธอเดินกลับมาที่บ้านของตัวเอง
และสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็มารับข่าวร้าย
ทีนี้ก็เชื่อว่าวิญญาณน้องสะพ้ายคงมาเข้าฝัน
ให้ตนรับรู้ว่าเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนครอบครัวและญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็จะมีการนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ